คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความสามารถของเจ้าหน้าที่ค่ะ
เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานจังหวัดชนบุรี
ทุกทีช่วยคนจากงู นี่ช่วยงูจากท่อ ค่ะ

ลำบากเจ้าหน้าที่อีกที่ต้องไปช่วยไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะ
สำหรับการช่วยเหลือเจ้างูเหลือมตัวนี้
อาสากู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ใช้เวลาประมาณสักกว่าสิบนาทีค่ะ
นายพิชิตเกียรติกุธันหัวหน้ากู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานเล่าบอกว่า
ชาวบ้านเขาแจ้งมาว่าในหมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้านพบโชคอำเภอสัตหีบมีงูเหลือมยาวกว่าสามเมตร
ช่วงกลางลำตัวย้ำว่าตรงกลางด้วยนะ
ติดอยู่กับรูฝาท่อระบายน้ำค่ะไปไหนไม่ได้เลยติดแงกอยู่ตรงนั้น
ทีมกู้ภัยก็ต้องรีบเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
เพื่อจะนำมันไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่เจ้างูตัวนี้ไปติดอยู่เนี่ย

คือคิดว่ามันน่าจะเลื้อยออกมาจากป่าด้านหลังหมู่บ้าน
แล้วก็เลื้อยลงท่อค่ะมันเป็นปกติอยู่แล้ว

ถึงกลางตัวปุ๊บเอ้าตัวติดค่ะ
ก็เลยไปไหนไม่ได้ติดแงกอยู่แบบนั้น
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันช่วยมันออกมาได้
เคยเห็นนะเหมือนบางทีเหมือนสุนัขอะคุณ
เวลารั้วประตูบ้านไง หัวเนี่ย โผล่ออกไป ได้ ค่ะคือ หัวไป ได้

อืมนี่ก็ไม่รู้ขนาดตัวเอง